บอลไทยเพื่อคนไทย

เราจะมีสุดยอดผู้รักษาประตูนะครับ
จอมเก๋ามาพูดคุยถึงเส้นทางลูกหนังของเขา
การก้าวเข้าสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
และก้าวเข้าสู่การเป็นผู้รักษาประตูทีมชาติไทย

รอเราอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี

ผมสินทวีชัยหะไทยรัตนกุล

ของตีสินทวีชัยหทัย รัตนกุล อยากจะเก็บดาวมากอ

เรื่องราวที่ สร้างแรง บันดาลใจ้ให้กับทุกคนอย่าง แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเส้นทางนักฟุตบอล หรือเป้าหมายหลังจากที่ เลิกเล่น เด็ดเอาดอกไมมาวางไว้ ข้าง มัน
๑๐๑๑ขวบนะครับ

เรารู้สึกเราอยากติดทีมชาติ

เราควรที่จะไปอยู่ที่
แล้วก็จะทำให้เราสามารถมีความสามารถพอที่จะไปติดทีมชาติ
ก็เลยเลือกไปคัดที่โรงเรียนอสัมชันศรีราชา
จุดเริ่มต้นของการเป็น ผู้รักษาประตู
ตอนนั้นคุณพ่อผมเนี่ยทำทีมฟุตบอล
ผมเล่นตำแหน่งปีกซ้ายปีกขวาศูนย์หน้าอะไรเงี้ย
เล่นแบบสนุกสนานยิงอย่างเดียวเลย
มันมีจังหวะหนึ่งที่ ผู้รักษาประตูทีมผมเนี่ยทำได้ไม่ดีผม
ถ้าเป็นลูกนี้ ผมเป็นผู้รักษาประตู

พอเปลี่ยนมาผมรู้สึกว่าตำแหน่งนี้มันมันเป็นตำแหน่งที่สนุกแล้วก็ท้าทายดีครับผม เสน่ห์ของการเป็นผู้รักษาประตู
ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ท้าทายครับความผิดพลาดต้องเป็น
สูตร ส่วน
ใหญ่เนี่ยเขาจะมองถึงศูนย์หน้าซะมากกว่า
ยิงไม่เข้าร้อยลูกไม่เป็นไรยิงเข้าลูกเดียวเป็นฮีโร่อะไรเงี้ย
แต่ในทางกลับกันเนี่ย ตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ย
เซฟเป็นร้อยเซฟเป็นสิบอะไรเงี้ยเป็นร้อย
แต่ว่าพลาดลูกเดียวคือเหมือนฆ่าคนตายอะไรอย่างนี้
ซึ่งเหล่านี้เองมันคือเสน่ห์ที่ไม่เหมือนตำแหน่งอื่น
แล้วก็การฝึกซ้อมก็ค่อนข้างหนัก
ผมมองว่าเสน่ห์ของมันไม่เหมือนกับทุกตำแหน่ง
สิ่งสำคัญที่จะทำให้ตำแหน่งนี้ดีที่สุดก็คือ
การฝึกซ้อมที่หนักซ้อมในทุกแบบพร้อมให้มากที่สุด
กับสิ่งที่เราจะเจอในสนามเพราะมันเกิดอะไรขึ้นได้หมดครับผม
นั่นคือเรื่องราวของการเล่นฟุตบอลในวัยเด็กของตีสินทวีชัย
ตอนนี้เรามาดูเส้นทางในการก้าวเข้าสู่ทัพช้างศึกกันบ้างดีกว่าครับ
ครั้งแรกกับการก้าวเข้าสู่ ทัพช้างศึก
รายการแรกที่ทำให้ผมติดทีมชาติ
ช่วงนั้นก็มีการเปิดคัดทั่วประเทศ
เราก็ไปทุกขั้นตอนอย่างเงี้ยแล้วก็จนได้มีโอกาสติด เป็น สิบแปด คนสุดท้ายที่ได้ไปครับผม
นั่นคือครั้งแรกที่ผมได้ได้ขึ้นชื่อว่าในนามทีมชาติครั้งแรกครับผม
อนาคตของฟุตบอลกับเยาวชนไทย
ผมก็ยังมองในใน สี่ห้า ปีนี้ฟุตบอลไทยก็ยังบูมอยู่
แต่ถ้าอยากให้เป็นอาชีพที่มั่นคงผมคิดว่าหลายๆภาคส่วนต้องต้องช่วยกันจริงๆแล้วก็ทำมันจริงๆ
อย่างทุกสโมสรเอ่ยมีโครงสร้างของสโมสร มี ทีมเยาวชน

อายุที่พร้อมพัฒนาเขาเหล่านั้นให้เป็นนักฟุตบอลที่ดีในอนาคตได้
บุคลากรที่จะไปสอนเด็กเหล่านั้นต้องมีคุณภาพพอ
แล้วก็สามเอยก็คือเกมการแข่งขันที่จะมีให้เด็กเหล่านี้พัฒนาทำให้เกิดนักฟุตบอลที่มีประสบการณ์มากๆขึ้น
เป้าหมายในชีวิตข้างหน้า

ได้แล้วก็ยินดีที่จะมอบความรู้ที่เรามีเนี่ยให้กับเขา
ฟุตบอลหลังจากนี้หลังจากที่ retire ไปเนี่ย
ผมว่ามันก็คงเป็นอะไรที่ตื่นเต้นแล้วก็น่าจะสนุก

เราจะมีความฝันจะทำสิ่งใดๆต่างๆ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย เราจะเดินตาม
จะทำตามความฝันได้หรือเปล่าเนี่ยมันอยู่ที่เรา
ว่าเรามั่นคงพอไหมแล้วก็ทำงานหนักพอไหม
ความฝันไม่เคยทำร้ายใครแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่จะไปได้ก็คือ
มีวินัยกับอาชีพในสิ่งที่เราทำ
เรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลของผมคร่าวๆครับ
หลังจากนี้ผมจะพาไปเที่ยววัดป่าเลไล
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ช่วงหน้าฮะตีสินวิชัยนะครับยังอยู่กับเรานะฮะ
เราจะตามไปดูไลฟ์สไตล์ต่างๆของเขาด้วยนะครับ
รวมไปถึงเทคนิคเล็กน้อยในการเป็นผู้รักษาประตูที่ดี
น้องๆหนูๆนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับสักครู่เดียว
ซึ่งมีความปลอดภัยในการรับเราจะใช้แค่นี้เองครับ